ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกลางวงเล่า
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยจริงนะคะ
พอดื่มเหล้ากันแล้วเนี่ยก็ขาดสติอะไรนิดอะไรหน่อย
มันก็อารมณ์ขึ้นกลายเป็นทะเลาะกันใหญ่โต
อันนี้ถึงขั้นที่แทงกันตาย แล้วแทงเข้าจุดสำคัญเลยนะคะ โอ้โห
แทงเข้าคอแทงเข้าอกแทงเข้าท้องเสียชีวิตกลางวงเล่าค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐมนี่เป็นแรงงานชาวเมียนมาค่ะ
ล้อมวงดื่มเหล้ากันแล้วทะเลาะกันฆ่ากันตาย
ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมไปตรวจสอบนะคะ
เป็นชายชาวเมียนมาค่ะที่ถูกแทงตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พักแคมป์คนงานค่ะ
ในหมู่บ้านตรีพฤกษ์หมู่สิบอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
ก็เป็นลักษณะของแคมป์พักคนงานปลูกกันเป็นห้องแถว
ชั้นหันหน้าชนกันตรงนี้มีอยู่สี่สิบกว่าห้องนะคะ
หน้าห้องพักพบศพในอ่องชาวเมียนมา
สภาพศพก็คือเสียชีวิตจมกองเลือด
ถ้านั่งพับเพียบค่ะ แล้วก็ศีรษะเนี่ยก้มลงกับพื้น
นี่คือหน้าตาของผู้เสียชีวิตค่ะ
สภาพศพคือใส่เสื้อแขนกุดสีดำกางเกงลายดอก
ตามตัวก็มีแผลถูกแทงนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปถูกแทงเข้าจุดสำคัญทั้งนั้น
ที่คอที่อกที่ท้องสามแผล
กองเลือดกองใหญ่เลยนะคะก็อยู่รอบรอบตรงนั้น
มีเลือดหยดตามทางด้วยมีมีดปักอยู่ที่ดินค่ะ
แต่มีดเล่มนี้ไม่มีรอยเลือดติดอยู่นะคะ
อันนี้คือรอยเลือดตามทางแบบนี้นะคะ
อนุญาตทำเป็นภาพขาวดำนี่คือมีดที่ปักอยู่ที่ดิน

คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ก็ที่หน้าห้องพักที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งห้องที่เจ็ดค่ะ
คราบเลือดเต็มเลยนะคะยังมีเลือดแบบโอ้โหกระเด็นกระเซ็นอยู่หน้าห้อง
มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครปฐมก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบเหมือนกัน
คือทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเขาต้องมาคุยกับนายจ้าง
เพื่อขอข้อมูลรายละเอียดของลูกจ้างที่เป็นชาวเมียนมาค่ะ
เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยหนีไปนะคะหนีไปพร้อมกับภรรยา
โอ้โหนี่คราบเลือดหน้าห้องนะคะเขาก็ตรวจสอบหน้าห้องตรวจสอบในห้อง
ข้าวของกระจัดกระจายเต็มเลยค่ะในห้องเหมือนกับถูกลื้อค้น
เจอรูปถ่ายของผู้ก่อเหตุและภรรยาค่ะนี่ภายในห้องนะคะ
ตำรวจก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยห้องเละแบบนี้ค่ะเหมือนกับถูกรื้อค้น
ทีมข่าวของเราคุยกับนายยดานิลงบุตรอายุสี่สิบสามปี
คนนี้เป็นแรงงานชาวไทยนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าแคมป์ตรงเนี้ยที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
คนงานอยู่กันทั้งหมดสิบเอ็ดคนเป็นชาวเมียนมาห้าคน
กัมพูชาสี่คน คนไทยสองคน ในสุยคนนี้เป็นพยานค่ะ
เพราะว่าล้อมวงดื่มเหล้ากับผู้ตายและผู้ก่อเหตุนะคะ ในสุยพยานที่นั่งอยู่ในวงกับในอ่องผู้ตาย
อยู่ในแคมป์มาหลายเดือนแล้วนะคะอยู่ชั้นสองห้องสิบสามติดบันได
ในมองที่เป็นคนก่อเหตุกับภรรยาเนี่ย เขามาอยู่ที่นี่ได้แค่สามวันค่ะ
อยู่ที่ชั้นหนึ่งห้องที่เจ็ดส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างห้องที่เก้า
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเมื่อคืนเกิดเหตุประมาณสองทุ่ม
คนงานเมียนมาสามคนคือในอ่องในอ่องนี่คือผู้ตายนะคะในสุยในสุยนี่คือพยาน
และในหม่องที่เป็นผู้ก่อเหตุสามคนนี้ ล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่ ดื่มเหล้ากันอยู่ที่ชั้นสอง ครับ
ตัวนายยดาที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะแรงงานชาวไทยเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงค่ะ
ได้ยินเสียงทะเลาะกันดังเลยแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิง
เป็นเสียงภรรยาของในหม่องเสียงดังขึ้นมาเลยนะคะจับใจความไม่ได้เพราะว่าเป็นภาษาเมียนมาค่ะ
แต่ว่าได้ยินเสียงเหมือนกับวิ่งไล่ตามกันแล้วก็มาหยุดใกล้ใกล้กับหน้าห้อง
แล้วก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้เสียงดังวิ่งไปบอกรอปภ
ตัวนายยดาคนนี้บอกว่าเขาก็เลยรีบออกมาด้านนอกเอาไฟฉายมาส่องส่องส่องส่องดูนะคะ
เขาเห็นในอ่องถูกแทงตาย แล้วเขาก็เห็นในสุยยืนอยู่แบบตกใจมาก
หม่องคนก่อเหตุกับภรรยาคือหนีไปหลังเกิดเหตุค่ะ
คือตอนที่เขาออกมาพบศพเนี่ยได้ยินเสียงรื้อค้นข้าวของอยู่ในห้องของผู้ก่อเหตุนะคะ
ได้ยินเสียงทะเลาะกัน ไม่นานนะครับประมาณยี่สิบนาทีครับผมประมาณนี้แหละ นานไหมคะ
เขาวิ่งอยู่ข้างบนนะเขายังไม่ลงมาข้างล่างเขาวิ่งอยู่ข้างบน
ได้ยินเสียงคึ้มค่ำเลย อีกสักพักนึงเขาก็ อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเพราะว่าเหล็กตรงราวตากผ้าของผมมันจะเป็นเหล็กห้อยลงมาเขาวิ่งชน
ผมก็เลยรู้ว่าเขาวิ่งมาหน้าห้องผมประมาณสี่ห้านาทีนี่แหละ
แล้วผมออกมาออกมาก็เห็นศพเขานอนอยู่ก็คงจะดื่มเหล้าแล้วพูดไม่รู้เรื่องอะไร
เพราะว่าผมก็ฟังภาษาเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเขาพม่า
ก็เขาเสียชีวิตแล้ว ไม่เห็นเลยไม่เห็นทั้งคู่นั้นเลย คู่ผมยังไม่เห็นเลย
เพราะเสียงของผู้หญิง ออกออกจากห้องพักไปเลย ดังออกไปห้องพักมาทาง ป้อมยามนี่แหละ
เสียงของผู้หญิงนะ คงจะออกมาข้างนี้แหละทางถนนใหญ่
ทีนี้ค่ะก็เหลือในสุยแรงงานชาวเมียนมาในสุยคนนี้เป็นพยานคนสำคัญ
นี่คือในสุยนะคะเพราะว่าร่วมล้อมวงดื่มเหล้ากับทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิต
สุยให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกว่าก็นั่งดื่มเหล้ากันสามคนหน้าห้องชั้นสอง
ภรรยาของในหม่องผู้ก่อเหตุเดินมาแล้วมาทะเลาะกับในมองเหมือนแบบสามีภรรยาทะเลาะกัน
แล้วก็เดินลงไปทะเลาะกันต่อที่หน้าห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งแต่ทะเลาะกันเสียงดังมาก
อ่องรำคาญค่ะก็เลยคว่างรถของเล่นลงมาจากชั้นสอง
แล้วก็ตะโกนบอกว่าทะเลาะอะไรกันเสียงดังรำคาญในหม่องก็เลยไม่พอใจ
ถือมีดปอกผลไม้ตามขึ้นไปแล้วก็ไปทะเลาะกับในอ๋องที่อยู่ชั้นสอง
ทีนี้ทะเลาะกันถึงขั้นวิ่งไล่ตีกันเนี่ยนะคะในสุยบอกว่าเขาก็พยายามห้ามนะ
แต่ห้ามไม่ไหวจริงในอ่องเนี่ยวิ่งหนีลงมาชั้นหนึ่ง
เพราะเห็นว่าในหม่องถือมีดแต่สุดท้ายในอ่องล้มค่ะ
ล้มอยู่ที่หน้าห้องแปด ทีเนี้ยในอ่องล้มปุ๊บในหม่องแทงเลย
แทงเข้าคอเข้าอกเข้าท้องสามแผลในอ่องก็เลยเสียชีวิต
เหมือนลักษณะการนั่งอะค่ะนั่งฟุบก้มหน้าอยู่นะคะ
หลังเกิดเหตุในหม่องกับภรรยารีบหนีไปเลยค่ะ
อันนี้ในสุยที่เป็นพยานเขาเล่าให้ฟังนะ
หม่องกับภรรยาหนีออกไปทางประตูด้านหลัง
วิ่งผ่านป้อมยามหมู่บ้านตรีพฤกษนครปฐม
วิ่งไปทางท้ายหมู่บ้านจุดตรงนั้นมันสามารถลัดล้อเข้าป่าได้นะคะ
แล้วก็สามารถทะลุไปอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ก็คือหมู่บ้านสำลีกาเดน
แล้วก็เพื่อนเอออยู่ประมาณเสียงดังผมเพื่อนนะเสียงดังผมเพิ่มแล้วก็กินสองแก้ว กินสองสามแก้วแล้วก็เสร็จแล้วก็อยู่ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง ลงข้างล่างแล้วก็เสียงดังข้างล่างอะไรผมไม่รู้ครับ แล้วก็ ผมเพื่อนแล้วก็อ้าวใจเย็นแล้วบอกแล้วนะบอกแล้วก็ ยังยิง
ส่วนจุดเกิดเหตุที่เป็นบ้านพักของคนงานก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
เป็นไซส์งานที่กำลังก่อสร้างหมู่บ้านอยู่นะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับป้าแดงเป็นคนงานชาวไทย
ทำงานอยู่ด้วยกันกับชาวเมียนมากลุ่มที่มีเรื่องมีราวกันนี่แหละค่ะ
แดงบอกว่าคือทั้งสี่คนเนี่ยนะที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
ทำงานอยู่ที่นี่ในลักษณะของผู้รับเหมาที่ชื่อเจ๊แหม่ม
เขาว่าจ้างมาให้ทำก็พักอยู่ในแคมป์ร่วมกับคนงานคนอื่น
อ่องผู้ตายกับในสุยเนี่ยรับผิดชอบบ้านหนึ่งหลังในหมู่บ้านนี้
ก็ทำมาสองสามเดือนแล้วส่วนในหม่องที่เป็นผู้ก่อเหตุกับภรรยา
รับผิดชอบบ้านอีกหลังหนึ่งเพิ่งมาทำได้แค่สามวันค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเขาก็ทำงานกันปกติไม่ได้มีปากเสียงไม่เคยทะเลาะอะไรกัน
แต่ป้าแดงบอกว่าเท่าที่รู้เขาก็ชอบเนี่ยล้อมวงดื่มเหล้ากันบ่อยๆค่ะ มาสี่คน มีผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง อะมี เป็นชาวพม่าทั้งหมดเลย เขามาทำงานที่นี่ได้กี่วันแล้วคะป้า ใช่ค่ะ เป็นเดือนแล้วป้ามาอยู่นี้ก็เป็นเดือนแล้ว ป้าก็เห็นตั้งแต่เขามาดำบ้านหลังนี้อยู่ มันเป็นของผู้รับเหมาไงแคมป์นั่นน่ะ มันไม่ใช่ของบริษัท
ก็เลยสรุปในเบื้องต้นว่าลักษณะการก่อเหตุน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ
คือผู้ก่อเหตุคงเดินขึ้นไปต่อว่าในอ่องที่คว่างรถของเล่นลงมาแล้วไปโดนภรรยาจนทะเลาะกัน
นี่คือหน้าตาของผู้ก่อเหตุนะคะในหม่องนะคะ
ก็เป็นลักษณะของการเอามีดไล่แทงกัน
เพราะว่าพื้นที่รอบที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
รอยเลือดหยดเต็มเลยเป็นทางเลยนะคะ
อ่องหนีไม่พ้นคือล้มก็เลยถูกในหม่องเนี่ย

หม่องกับภรรยาหนีไปนะคะยังไม่เจอตัวนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ชื่อจริงไม่รู้อะไรเลย
ตอนนี้ก็ต้องประสานกับนายจ้างแหละ
ว่าว่าจ้างมาอะไรยังไงมีรายละเอียดบ้างไหม
จะได้ตามตัวสามีพระยาคู่นี้
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

เพิ่งมาได้สามวันนะแคมป์ นี้นะ ใช่ค่ะ
ทีแรกทะเลาะกันเองนี่ก็ไปด้วยกันแล้วนะครับ